มาแล้วครับห้าสิบบาท รอรถมาค่อยซื้อนะครับ รอรถมาก่อนครับ ครับมันเป็นเที่ยวสุด ไม่ เอาคุณ อ๋อเหรอ

คันนี้ไหมครับ เข้าเมืองขอนแก่น
เต็ม อ้าว แล้วรถรอบสี่โมงอะ อ้าว ไม่ไป

ใช่ค่ะ เต็ม เต็มเหรอ แล้วทำไมพี่ไม่บอกว่ามันเต็มหรือไม่เต็ม

เราอยู่ตรงนี้เราก็ หลับตา เหมือนกัน อืม เออหมอกระโทษกระโทษน้ำข่อยได้ ป่าน

ผมดิผมก็บอกว่าผมจะ เอ้า ไม่คุยครับ ผมอยู่นี่ผมก็หลับตา ผมก็ยังไม่รู้ว่ารถมันเต็มไหม พอโทรไปเขาก็ไม่รับ ใช่ไหม หารถไป

มีรถไหมเราไปขึ้นตรงตรงตรง ปากทางที่อะ ปากทาง

ไม่พี่ไม่ได้พูดอะไรแบบนี้เลยไม่งั้นผมก็จะไม่รอต้องชั่วโมงครึ่งไง
ที่วันนั้นขึ้นมาเนี่ยน้องก็บอกจะซื้อตั๋วเลย

เพราะว่าบ่ายสองโมงรถมันไปแล้ว
แล้วทีนี้รถรอบก็จะเป็นประมาณเกือบสองชั่วโมง

ผมผมก็พยายามบอกว่าน้องน้องนอนเล่นก่อนก็ได้
ประมาณนั้นแกก็ไม่ว่าอะไร
รถมาก่อนแล้วค่อยซื้อตั๋วแล้วกันนะครับ
เพราะผมอยู่ตรงนี้ผมก็ไม่รู้
เพราะโทเปอร์ไม่รับโทรศัพท์เลยนะครับ

ว่ากลัวมันจะ เต็มว่างั้นเถอะ

ต้องขออภัยด้วยนะครับในวันนั้น

ในคลิปนะครับวันนี้ก็ได้มานั่ง

ก็ได้ให้การรับสารภาพนะครับว่า

ซึ่งในเบื้องต้นที่ทาง

เป็นเรื่องของมาตรฐานการบริการ

ไปตามเงื่อนไขที่กำหนดตามที่กฎหมาย
กำหนดนะครับ ก็จะมีโทษปรับ

แจ้งผู้ประกอบการนะครับมา มา

แล้วก็จะดำเนินการต่อไปครับผม

การอย่างนี้นะครับเราก็

คนขับรถที่ต้นทาง

ก็ต้องแจ้งมาด้วยนะครับต้องประสานกันด้วย
ไม่ให้เขารอนะครับ ก็ฝากถึง
ผู้ประกอบการทุกท่านนะครับก็คือ

บริการที่ดีนะครับนักท่องเที่ยว

อยากจะให้ นักท่องเที่ยวเขา

มีผลต่อชื่อเสียงภาพลักษณ์ของ

อย่างเงี้ยนะครับเราก็จะพิจารณา
ในกรณีที่ไปต่อใบอนุญาตประกอบการ

หรือ เป็นความผิดตามกฎหมายนะครับ
ครับผมครับซึ่งเป็นมาตรการเราก็จะกำชับครับ